ไปดูเรื่องราวกันที่อุดรธานีกันบ้างดีกว่า
มีคนร้ายงัดกระจกบานเกร็ด
เข้าไปในห้องพักของสาวประเภทสอง
ปรากฏว่าสิ่งที่คนร้ายทิ้งไว้ให้กับเจ้าของห้อง
คืออะไรรู้ไหมคุณ คืออะไรคะ?
ไปดูว่าคืออะไรนะ
เพราะว่าชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี
พร้อมด้วยตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเหตุคนร้าย
ของนายจักริจสาลีหงอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นสาวประเภทสอง
ลื้อออกมาหมดเลยกระจงกระจกเนี่ยนะฮะ
โดยสาวประเภทสองคนนี้เป็นอาชีพประชาสัมพันธ์
ซุปเปอร์สโตแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
ที่เกิดเหตุก็พบร่องรอยคนร้าย

เข้าข้างประตูหน้าห้องเช่า

และเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินภายในห้อง
ได้พัดลมไอน้ำที่ตั้งอยู่ภายในห้องไป
เสียหายหมดตะกรอนเกินพังหมดเลย

พบข้อความเขียนว่าอะไรรู้ไหมคุณ

เวลาส่วนใหญ่เราก็ไปเขียนรักจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

คนร้ายเขียนว่าเช็ดด้วย

เช็ดหน่อยทำความสะอาดกันหน่อยนะฮะ

เช่าห้องพักอยู่กับแฟนหนุ่มประมาณหนึ่งปีแล้ว
แล้วก็ซื้อพัดลมไอน้ำมาช่วยผ่อนคลายความร้อน
โดยช่วงนี้แฟนหนุ่มกลับไปเยี่ยมบ้านต่างจังหวัด
ก่อนเกิดเหตุช่วงสายเพื่อนข้างห้องโทรศัพท์แจ้งว่า

เมื่อตรวจสอบทรัพย์สินพบว่าพัดลมไอน้ำหายไป

แล้วก็มาดูปรากฏว่าเจ็บใจ
คนร้ายเขียนว่าเช็ดหน่อยเช็ดด้วย

ได้พัดลมแอร์ไปตัวหนึ่ง

เขาก็เลยเช้ามาเขาก็เลยเพิ่งลุก

เขาก็บอกให้เช็ดด้วยค่ะ

ค่ะก็เลยไม่ได้เช็ดค่ะไม่ได้นอนในยี่สิบวันแฟนก็กลับบ้าน

ขอคุณตำรวจให้จับให้ได้เร็วๆนะคะ
ตำรวจค่ะจับให้ได้เร็วนะคะ
ส่วนหนูเดี๋ยวหนูเช็ดกระจกของหนูเองค่ะ
ตำรวจจับให้ได้ก่อนนะหนูถึงจะเช็ดนะ

ปรากฏว่าสิ่งที่อาจจะเป็นคนร้ายหรือเปล่า

ตำรวจเขาจะเอาตรงนี้แหละ
เก็บไปเป็นลายนิ้วมือไว้เป็นหลัก

ให้เป็นหลักฐานนะลายนิ้วมือ
จะได้ตามจับคนร้ายได้ถูกนะฮะ
แต่ว่าคนที่เห็นบอกคนร้ายลงมือก่อเหตุตามลำพัง
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนแล้วก็ยกพัดลมไอน้ำออกไป
ดูสิในมุมของการขโมย
ก็มีมุมที่ทำให้เจ้าของห้องเขาก็แอบยิ้มได้เมื่อกี้
ก็ยังทำให้เขายิ้มได้แต่ว่ายังไงก็ตาม นะคะ ยิ้มแบบเจ็บใจ

ถ้าจะดีขนาดนี้อย่าเป็นโจรเลยลูก

ยังมาเขียนให้เย้ยเราอีก